เมื่อวานเพิ่งมีข่าวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

โดยเฉพาะสายตรวจกับจราจร
ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเจอประชาชน

ลักษณะเหมือนกับนินจาดำแว่นดำอะไรไปหมด

เป็นมิตรแล้วก็ความจริงใจในการปฏิบัติหน้าที่

แต่จะว่าไปในมุมของการทำงานของตำรวจเนี่ย
เขาก็เจอเรื่องหนักไม่เว้นวันนะ
ใช่ค่ะเยอะปัญหาเยอะเหลือเกิน

ใช่ คือสายตรวจคุณผู้ชมเป็นสายตรวจสนบางเขนเนี่ยนะคะ
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนทะเลาะกัน
บริเวณในปั๊มหน้าเซเว่น
เขาก็รีบมาค่ะมาดูซะหน่อย

พอเจอปุ๊บก็ด่าตำรวจเลยค่ะ

ว่าคนที่มาคือเป็นตำรวจหรือเปล่า

ด่ากราดเลยค่ะพูดจาก็หยาบคายใส่ตำรวจ
แล้วก็ทำตาถล่นไม่แน่ใจว่าตาดำเล็ก

คือตาเนี่ยเหมือนจะหลุดออกมาจากเบ้าตาค่ะ

ก็คือเอาผู้บังคับบัญชาของคุณมาคุยกับผมดีกว่า

ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น

ผมได้รับแจ้งมาผมก็แค่มาทำหน้าที่

ระบุข้อความบอกว่าช่วงนี้ตูว่ามีหน่วยงานกำลังท็อปฟอร์มแน่
กลางอะไรขนาดนั้นตำรวจเขามาทำหน้าที่

เหมือนกับว่าเขากำลังบอกว่าเขาเป็นทหารอะไรอย่างนี้หรอ
ประมาณนั้น ตัดผมหัวเกลียนอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วบอกท้าบอกว่าไปเอานายมาคุยกับตูมา

ตาโตตาโตเหมือนไข่ห่าน
ตาจะหลุดออกจากเบ้าแล้วค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
เป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบานบางเขนนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
สายตรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาวิวาสจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ

พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็หันมาตะคอกใส่สายตรวจโวยวายกันเนี่ยนะคะ

สุดท้ายก็แยกย้ายค่ะ

ตำรวจก็ฝากบอกนะคะว่าประชาชนเนี่ย
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เพื่อระงับเหตุแล้วก็ควรใช้สติในการแก้ปัญหา
อย่าใช้อารมณ์คือมีสติก่อนสตาร์ทค่ะ

ไม่มีอะไรรุนแรงเพิ่มเติมนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ